และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะมีรายงานเข้ามาว่า
หลายพื้นที่ของภาคเหนือมีฝนตกโปรยปลายลงมานะคะ
ซึ่งฝนที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจะเกิดจากอะไร
รวมทั้งสุดสัปดาห์นี้นะคะหลายคนเตรียมตัวไปเที่ยวนะคะ
โดยเฉพาะภาคเหนืออากาศจะเป็นแบบไหน
หนาวเย็นมากขึ้นหรือไม่ต้องไปถามคุณคุปตนันเลยค่ะ

ช่วงสุดสัปดาห์นี้คาดการณ์ว่าจะเย็นต่อไปจนถึงช่วงปีใหม่เลยนะครับ
สำหรับสถานการณ์ฝนในวันนี้จะตกต่อไปอีกยาวนานแค่ไหน
แต่ละพื้นที่จะหนาวเย็นแตกต่างกันเพียงใด

คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศ
ไทยรัฐทีวีเนี่ยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งของขวัญวันคริสต์มัส
นั่นก็คือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
ระลอกใหม่ครับถือว่ากำลังค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
เพราะว่าวันนี้กำลังค่อยแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
โดยล่าสุดแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทะเลจีนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คาดการณ์ว่าจะแผลลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ฝนฟ้าขนองที่อาจจะมาพร้อมกับลมหนาว
โดยพื้นที่ที่มีโอกาสตกมากที่สุดก็คือ
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน

พรุ่งนี้ก็จะค่อยลดลงตามลำดับ
โดยลมหนาวที่จะพัดเข้ามาในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
พบว่าจุดแรกที่จะได้สัมผัสก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
อุณหภูมิบริเวณดังกล่าวจะลดต่ำลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
คิวต่อไปก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
อุณหภูมิจะลดต่ำลงประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียสเช่นเดียวกับภาคอื่นๆ
แต่ว่าภาคเหนือบริเวณที่มีฝนตกก็อาจจะทำให้อุณหภูมินั้นลดต่ำลงไปอีกนะครับ

นั่นก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญอีกหนึ่งปัจจัย
เหนียวนำเอาความชื้นจากพื้นดินลอยตัวขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ

ถ้าหากความชื้นมากพอก็อาจจะทำให้เกิดกลุ่มฝนได้ในหลายพื้นที่
จะสังเกตว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆหนาตาละทีเดียว
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนือ
และบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเป็นทางยาวนะครับ
ผ่านจากบริเวณฝั่งตะวันตกไปฝั่งตะวันออก
ในขณะที่กลุ่มก้อนเมฆในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น
ก็ลดลงจากช่วงสัปดาห์ก่อนอย่างชัดเจน

นี่คือการคำนวณสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ

กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นก่อตัวในบริเวณฝั่งตะวันออกของภาคเหนือ
หลังจากนั้นจะค่อยเคลื่อนตัวไปตกในบริเวณฝั่งตะวันตกของภาคเหนือครับ
หลังเที่ยงคืนกลุ่มฝนจะค่อยออกจากพื้นที่ภาคเหนือไปนะครับ

หลังจาก สองถึงสาม วันที่ผ่านมาฝนตกหนักเลยทีเดียว
วันนี้จากการตรวจสอบนะครับช่วงบ่ายวันนี้ยังมีตกประปายอยู่บ้าง
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปฝนจะลดลง
ก่อนที่จะกลับมาตกอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายนะครับ
ไปดูกันต่อที่เรื่องของอุณหภูมิกันครับ
ต่ำสุดวันนี้จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี

สูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสบริเวณทางตอนกลาง
ในวันพรุ่งนี้คาดการณ์ว่าบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
จุดแรกที่จะได้สัมผัสอากาศหนาวต่ำสุด สิบห้า องศาเซลเซียต

ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียตเช่นเดียวกัน
นี่คือภาพรวมอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้น
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งของขวัญนะครับวันคริสต์มัส
ฝนใต้ที่ค่อยจะลดลงอย่างต่อเนื่อง
ส่วนทางตอนเหนือก็จะได้สัมผัสอากาศเย็นกันแล้วนะครับ

ที่จะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็น